ขณะที่ตอนนี้บรรดาแก่นำเองนะคะศาลค่ะยกคำร้องขอฝากขังนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของทนายอานนท์รุ้งปนัสยาเพนกวินพริษฐ์และไม้พานุพงศ์เนี่ยนะคะ
เขาก็แบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยหลังจากที่สารยกคำร้องก็ถูกปล่อยตัวไปนะคะ
แต่ว่าอีกสามคนหลังที่บอกไปเนี่ยนะคะมีรุ้งมีเพนกวินแล้วก็มีไม้
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ว่าเขาบอกว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสอนอไหน
มาเฝ้าเลยมาขออายัดตัวต่อเลยไม่มีไม่มีเลยนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะการชุมนุมที่เกิดขึ้น
เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนเป็นการชุมนุมที่มีชื่อว่า สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนราษฎร
แถวมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะคะ
ยังคงมีการออกหมายเรียกอยู่นะคะสิบเจ็ดคนด้วยกัน

ในสิบเจ็ดไปรายงานตัวที่สนชนะสงครามนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นนายอัธพลบัวพัฒน์ฉายาของเขาครูใหญ่ขอนแก่นพอกันที
นายชัยอมรแก้ววิบูรพันธ์เอ๊ะใคร
ถ้าบอกว่าแอมมี่ The Bottom Blues อ๋อ ค่ะ จำได้
อีกหนึ่งคนนะคะนายชินวัฒน์จันกระจ่าง
นี่เป็นแค่สามคนเท่านั้นนะคะสามในสิบเอ็ดค่ะ
เดินทางมารายงานตัวตามหมายเรียกนะคะ
ซึ่งก็มีมวลชนนำพวงมาลัยไปคล้องคอ
ส่วนหนึ่งเตรียมบายสีแล้วก็เตรียมดอกไม้ไปให้กำลังใจด้วยค่ะ
ข้อกล่าวหาบอกว่าตัวเองมีหมายเรียกหลายพื้นที่ไม่ใช่ตรงนี้ที่เดียว
ขอประกาศตรงนี้จะไปหาตำรวจเองไม่ต้องมาจับกลุ่ม
ไม่ได้มีเจตนาที่จะหลบหนีแต่อย่างใด โดยในวันนี้นะคะสำหรับผู้ที่ถูกออกหมายเรียกอย่างน้อย สิบเจ็ด คนบางคนไม่สามารถเดินทางมาได้เนื่องจากติดธุระ
ยืนยันว่าจะไม่มีการลดเพดานข้อเรียกร้อง
ในการชุมนุมที่มีต่อรัฐบาล
สำหรับแนวทางการเคลื่อนไหวในอนาคต
ขอให้ทุกคนติดตามผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย

ไม่มีการบอกกล่าวล่วงหน้านัดเป็นสัปดาห์เป็นเดือน
ไม่มีติดตามเอาแบบกระชั้นชิด
ไปฟังเสียงครูใหญ่ขอนแก่นพอกันทีค่ะ จะมีการยกระดับหรือไม่อะไรยังไง ผมเรียนสื่อไปณที่นี่เลยนะครับว่าไม่ต้องพยายามยื่นไมค์ไปที่ใครแล้วจะหาคำตอบล่วงหน้าไม่มีคำตอบล่วงหน้าให้กับสื่อสำนักใดทั้งสิ้นไม่มีคำตอบล่วงหน้าให้กับรัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่รัฐใดๆทั้งสิ้นคำตอบอยู่ที่
หมายทางโลกออนไลน์อย่างเดียวนะครับดังนั้นต่อไปนี้ผมจะปฏิเสธการให้คำตอบล่วงหน้าที่สื่อจะพยายามถามและทุกท่านก็จะไม่ให้คำตอบล่วงหน้า
ที่สื่อพยายามถามว่าจะมีการยกระดับอะไรยังไง

วันไหนจะจริงวันไหนจะแกงก็ค่อยว่ากันไป

เพราะทุกวันนี้เราก็ดูในทวิตเตอร์ไปเป็นวัน
ไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงไปเป็นนาทีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ครูใหญ่ตอบคำถามนักข่าว
ถึงการที่จะมีการตั้งคณะกรรมการสมารณชัน
เพื่อหาทางออกของประเทศที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เกี่ยวกับการชุมนุมเนี่ยนะคะ
โดยจะมีอดีตนายกรัฐมนตรีมาเข้าร่วมด้วยค่ะ
ครูใหญ่บอกว่าคณะกรรมการดังกล่าวไม่ได้น่าไว้วางใจ

และส่วนตัวก็จะเปิดใจรับฟังถ้ามีความเป็นกลางอย่างแท้จริง
หลังจากนั้นค่ะแก่นำทั้งหมดเนี่ยนะคะได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ต่อตำรวจสนชนะสงครามค่ะ
บรรยากาศที่สนชนะสงครามเองนะคะ
ก็มีสื่อมวลชนมาปักหลักรอทำข่าวกันเยอะเลย
นอกจากนี้นอกจากสื่อมวลชนแล้ว
มีมวลชนด้วยมารอให้กำลังใจนะคะ
ซึ่งตำรวจได้วางแผงเหล็กบริเวณหน้าทางเข้าโรงพักไว้ด้วยค่ะ